คนบ้านเดียวกันมันก็ควรจะอยู่แบบสงบสุขนะ
อยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนเดียวกันเนี่ยนะฮะ

ไล่ทุบรถไล่ตีขับรถจะพุ่งชนให้ตายเลยแบบด้านหลังนี่แหละ

เดี๋ยวค่อยๆฟัง ใช่เรื่องนี้ตัวละครเยอะนิดนึงคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเราทำแบ่งฝั่งให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย กันหมดเลยนะฮะ
แต่ก่อนอื่นคุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ ครับ
ร้อนจริงนะฮะอย่างที่ผมบอกไปคนบ้านเดียวกันเนี่ยนะฮะ
เนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกันแท้ๆทำไมมาทะเลาะกัน
แล้วนี่เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ทีนี้พอมันมีคลิปนี้ออกมานะ มีคนเขามาร้อง
ร้องกับผู้สื่อข่าวนี่แหละบอกว่าเรื่องนี้โอ้โห ทำยังไงดีอะ
เก่งเฉลิมชัยอายุสามสิบแปดปีบอกว่าผมเนี่ยโดนคนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยมารุมทำร้ายครอบครัวผม

ใช่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามสิบที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
แล้วไปแจ้งความที่สพคลองขุงแล้วนะ
แต่ในเก่งคนนี้กลับโดนแจ้งความกลับ
หาว่าผมเนี่ยไปพยายามขับรถกระบะจะชนฝั่งนั้น

แล้วโดนข้อหาพยายามฆ่าเลยนะฮะ
เรื่องนี้เขาก็เลยมาร้องสื่อ
ต้องฟังค่ะ ฟังดีๆแล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าพวกใครมีฝั่งไหนยังไงบ้าง ครับ
เอาฝั่งในเก่งก่อนเดี๋ยวขึ้นเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็น

นายเก่งก็คือคนที่ขับรถกระบะนั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
ฝั่งในเก่งเนี่ยเขาเป็นพี่ชายมีน้องชายชื่อว่าในออย
อันนี้ฝั่งหนึ่งนะส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย
คือเป็นพวกของทางฝั่งในบอลในบอลเป็นเจ้าของร้านของชำ
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกหลายคนอยู่

สิงห์เนี่ยเป็นคู่อริกับพี่เก่ง

ทีนี้ตัวของในเก่งเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าน้องผมออยเขาเมา
เมาแล้วไปซื้อของที่ร้านชำของบอล
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยนะโอ้ก็มีเรื่องสิ
กลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นเขาดื่มเหล้าอยู่ใช่ไหม
เสร็จแล้วปั๊บจังหวะที่ออยน่ะรู้อยู่แล้วว่า
เนี่ยมีคู่อลิพี่ชายอยู่
ก็เลยกะจะไปเคลียร์ให้พี่ชายจนมีการท้าต่อยกัน

แล้วฝั่งบอลที่เป็นเจ้าของร้านของชำก็มาห้าม
แล้วก็ต่อยออยไปทีนึงเพราะบอกให้ออยหยุดแต่ออยไม่หยุด
ทีนี้ตอนที่พี่เก่งพี่ชายไปถึงนะ
เก่งยังบอกน้องออยน้องชายอยู่เลยบอกว่า
ออยขอโทษเขาเถอะอยู่หมู่บ้านเดียวกันแท้
เมื่อกี้เห็นเก่งไหมฮะคนที่ถอดเสื้อกับน้องชาย
คนที่ถอดเสื้อเหมือนกันฮะพยายามเอามือปิดปากน้องชายไว้เนี่ย
ไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปพูดอะไรแล้วเนี่ยอะไรแบบนี้
พอหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน

นึกว่าจบแล้วนะตรงหน้า ร้านขายของชำตรงนี้ ใช่
ใช่ค่ะแต่หลังจากนั้นผ่านไปชั่วโมงนึงค่ะ
ปรากฏว่าเมียของน้องออยโทรมาบอกพี่เก่งพี่เก่ง
เนี่ยออยมันโดนรุมอยู่นี่คือพี่เก่งนะ
พี่เก่งคนนี้ได้ยินแบบนั้นอ้าวเป็นห่วงน้องชายสิ
รีบขับรถไปเลยภาพที่เห็นตรงหน้า
คือน้องออยนอนกองอยู่กับพื้นแล้ว

เพราะฉะนั้นฝั่งนู้นมาหาว่าผมขับรถจะพุ่งชนเขา
จริงเลยไม่จริงเลยผมแค่จะไปดูน้องชายผมเฉย
แต่ฝั่งนั้นน่ะนะเขามาเคาะกระจกรถผม
แล้วก็มาทำร้ายผมเอามีดมาฟันฟันที่คาง
ไปตั้งห้าเข็มแล้วก็ที่ขาอีกสองเข็มด้วยค่ะ

พี่เก่งพี่เก่งเร็วพี่เก่งเร็วพี่เก่ง

ผมบิดเนี่ยเอาปิกอัพออกไปโดยไม่ต้องเปิดไฟ

มันลุมน้องผมอย่างก็ขี้พี่ลุมมาอย่างหมาไว้อะ

มันแหกหมดเลยพี่ผมเห็นน้องกองอยู่ข้างล่างอะพี่
นั่นแหละผมก็ผมก็ยืนบอกเอาน้องมาให้ไปเอาไปเอาออกมา
ให้คนของเราไปเอาน้องมาแต่ผมไม่กล้าลงจากรถปะ
ต้องทำตามพี่มึงอย่าไปเก่งพี่สอนทุกสิ่งทุกอย่าง

ระหว่างที่ผมจะกลับบ้านเนี่ยผมเดินขึ้นรถ

ผมขึ้นมาจอดนนฟับอ้าวก็ขึ้นกันหมดเลยทีเนี้ยขึ้น
ขึ้น ออกตัวแล้วครับ
มันยังวิ่งมาเข้าผมทันอีกอะช่วงที่ออกตัวนะ

ผมออกตัวแล้วมันประคอบประตูพี่
นี่ค่ะ ฟังในมุมของพี่เก่งไปแล้วนะ
แล้วโชว์แผลให้ดูด้วยบอกว่าเนี่ย
แผลที่โดนอะไรนะมีดฟันที่คาง

เมื่อกี้ผมอุตส่าห์จะพุ่งออกตัวไปแล้วนะ
เขามาเคาะกระจกแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เข้ามาทำร้ายเขาเอามีดฟันที่คางเขาด้วยนะฮะ
นั่นคือจุดแตกหักด้วยนะฮะ
ฟังฝั่งพี่เก่งไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งหน่อยไหม
ฝั่งของเจ้าของร้านของชำคือในบอล
ในบอลเล่าให้ฟังนี่ในบอลบอกแบบนี้
ว่าออยน้องพี่เก่งเนี่ยเมามาเลย
พอมาถึงที่ร้านบอกว่ากูมันลูกคนจนไม่ใช่ลูกคนรวย
อุ้ยทีนี้ ฝั่งฝั่งบอลก็เลยงงสิว่าอ้าว

แล้วเห็นว่าอ้าวออยมีการยกนิ้วกลางใส่กลุ่มที่กินเหล้าอยู่อีก

แต่ออยไม่หยุดค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เขาบอกว่าพอมันมีปัญหากันเนี่ยนะ
ตัวของบอลเจ้าของร้านพยายามไปห้ามแล้วแหละ
แต่บอลยืนยันเลยนะว่าพี่ของออยก็คือในเก่งอะ
สตาร์ทรถถอยแล้วก็พุ่งชนกลุ่มคนที่ยืนอยู่
มีคนเจ็บอะหลังจากนั้นก็ลงมาแล้วก็มาทะเลาะกันอีก
ลองฟังบอลฝั่งเจ้าของร้านค้าหน่อยค่ะ
คนที่ชื่อออยเนี่ยน้องของคนที่ชื่อเก่งเนี่ย
ก็มาเดินมาที่บ้านผม แล้วก็ใช้คำพูดประมาณว่า
กูมันลูกคนจนไม่ใช่ลูกคนรวย
เราก็เอ๊ะทำไมมาพูดพฤติกรรมแบบนี้ทั้งที่เราไม่ได้มีอะไรกันมาก่อนเลย
จากตามที่ให้ข่าวไปที่ข่าวออกไปว่าผมไปดักตีไม่ใช่นะฮะ

แล้วผมก็พยายามเฮ้ยคนบ้านเดียวกันไหนบอกจะฟังบอลไง
ไหนว่าจะคุยกันจะเคลียร์กันไงเราต้องอยู่ด้วยกันบ้านเดียวกัน
มองหน้าบอลก่อนซึ่งมันก็ ไม่ไม่มอง
ทีนี้พอชนปุ๊บเหยียบถอยหลัง
พอถอยหลังเหยียบเสร็จปุ๊บถอยหลังออกไปเนี่ย

ถ้าไม่หยุดเราไม่มั่นใจว่าเขาจะวิ่งกลับมาชนซ้ำ

เก่งก็ไม่พอใจแล้วเก่งก็ทะเลาะกับคนในหมู่บ้านไปทั่วเลย

ในชุมชนในหมู่บ้านให้มันมีความสงบสุขนะนะ
ใช่สิแต่ว่าตอนนี้ก็แจ้งความกันทั้งสองฝั่งแล้วใช่ไหม
แต่ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใคร
แล้วเดี๋ยวต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วย

เดี๋ยวจะเรียกฝั่งในเก่งไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่าตอนนี้รถของเก่งก็ยังอยู่ที่โรงพัก

ต้องฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยนะคะเรื่องแบบนี้นะคะ